เพราะราชบุรีนี่ก็เจอดวงไฟประหลาดเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านก็มีหลากหลายความเชื่อเหมือนกันนะครับในพื้นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี
หลายคนก็บอกว่ากระสือ บางคนก็บอกว่าเป็น แสงประหลาดนะที่เกี่ยวกับแก้วสารพัดนึกก็มี
นี่นะฮะพื้นที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ที่นี่คนเจอบอกว่าเจอมาเป็นสองอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะฮะ
แต่ว่าวันหลังก็ไม่ค่อยเห็นพักหลังก็ไม่ค่อยเห็นพอคนเยอะนะครับ
คลิปนี้เป็นคลิปดวงไฟประหลาดนะครับที่มีชาวบ้านถ่ายไว้ได้ช่วงกลางดึก
ในพื้นที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดรัชบุรีนะครับ
ลักษณะก็จะเหมือนเหมือนกับที่ชัยภูมิอยู่เหมือนกันสีส้มบ้างสีแดงแดงบ้างสีออกขาวบ้าง
ลอยไปลอยมาวิบวับวิบวับนะฮะบางคืนก็เจอบางคืนก็ไม่เจอนะครับ
ยิ่งช่วงหลังนี่ชาวบ้านมากันเยอะต้องการมาพิสูจน์
อย่างเมื่อวานทีมข่าวเราก็ไปแต่ก็ไม่เจอ เมื่อวานชาวบ้านก็มากันหลายหมู่บ้านด้วยนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเขตติดต่อกันหลายพื้นที่ในแถวนั้นนะครับ
บางคนก็บอกว่าเจอแถวกลางทุ่งนาแถวชายเขานะครับ
แถวนั้นก็มีทั้งเขาหนองกรวยช้างแล้วก็มีเขาสน
เป็นเขตติดต่อพื้นที่กันหลายหมู่บ้าน
วันนี้เราได้เจอกับตาคำไหลสุวิชัยอายุแปดสิบปีนะครับ
เป็นชาวบ้านหมู่สิบสี่อาศัยอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิต
บอกว่าในอดีตในพื้นที่เขตตำบลรางบัวที่อำเภอจอมบึงเนี่ย
คุณตาคำไหลบอกว่ามีกระสือจริงผีกระสือเนี่ยมีจริง
เมื่อก่อนแถบนี้จะมีชาวบ้านที่มาทำงาน
แล้วก็อบพยพมาจากเขตรอยต่อของประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เลยทำให้ในพื้นที่มันมีปรากฏการณ์แปลกเกิดขึ้นเยอะ
แต่เรื่องผีสางมันก็เลือนหายไปตามการเวลา
และความเจริญในพื้นที่ที่เข้ามา
ปัจจุบันแทบไม่มีใครเคยเจอแล้ว
คืออย่าว่าแต่เคยเจอเลยคุณตาคำไหลบอก ค่ะ
จับกลุ่มคุยกันเรื่องผีกระสือยังแทบไม่มี
เหมือนเหมือนกับมันก็เลือนหายไปแล้ว
จนช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์นี้

ในพื้นที่ตะบนรางบัวที่อำเภอจอมบึงราชบุรี

คำไหลบอกว่ามีชาวบ้านคุยกันเรื่องนี้เยอะนะ
แต่ตัวตาเองเนี่ยยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เคยเจอนะครับดวงไฟประหลาด
แต่ในอดีตเมื่อสี่ห้าปีก่อนเคยเจอ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า
เคยเจอแสงสีเขียวดวงใหญ่มาก
ไม่มีหัวหรือว่าลำตัวมีแต่แสง
ลอยผ่านหลังคาบ้านของตาไป
แล้วแสงค่อยดับตรงทุ่งนาไม่ห่างจากบ้าน

โอ้ที่ลุงเห็นแล้วลุงเจอได้เลย
มันดวงกลมเท่าลูกมะพร้าวนี่แหละ
มันขึ้นจากเข่าทางนู้นนะนะ
มาข้ามหัวลงมา มาลงเข้าเข้าทางนี้

มันเหมือนแก้วเหมือนอะไรลูกกลม
แต่นี่ตาคำไหลเขาเจอเมื่อสี่ห้าปีก่อนนะฮะ
ช่วงนี้สัปดาห์สองสัปดาห์นี้ยังไม่เคยเจอ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเรา
ที่อยู่ในพื้นที่ตำบลรางบัวอำเภอจอมบึงจังหวัดรัชบุรี
ได้ไปคุยกับนายสมบูรณ์ไทยทองนะฮะ

บอกว่าตัวเขาเองเคยเจอแสงประหลาดในพื้นที่บ้านเช่นกันนะฮะแถว
แถวบ้านรางบัวแบบนี้เขาเคยเจอ
ผู้ใหญ่สมบูรณ์บอกว่าเมื่อห้าปีก่อน
ตอนนั้นเป็นพรานชอบเข้าป่านะไปล่าสัตว์เวลากลางดึก
แล้วประมาณเที่ยงคืนของคืนวันพระเนี่ยนะเวลาเข้าป่าไป

อย่างเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยผู้ใหญ่สมบูรณ์บอกว่าตอนนั้น
กำลังเดินอยู่แถวเขาหนองกรวยช้างนะฮะอยู่
อยู่ ก็จะเข้าไปดักกระต่ายจะเข้าไปดักกระต่าย
บริเวณตีนเขาใกล้ถ้ำหนองกรวยช้าง
มีดวงไฟแสงสีเขียวอมแดงลอยโผล่มาจากปากถ้ำ
ลักษณะเข้ามาจะพุ่งใส่ตัวเขาด้วย

เพราะกลัวว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นผีกระสือนะฮะ
พอวิ่งหนีแสงไฟสีเขียวก็พุ่งไล่ไล่แบบไล่กรวดเลยฮะ
แบบนี้เลยฮะผู้ใหญ่สมบูรณ์บอกว่า
วิ่งหนีไปถึงรถจักรยานยนต์นะ
ก็เลยขี่หนีแสงไฟนั้นแบบบิดหนีด้วยความเร็วเลยอะ
แต่แสงไฟนี้ก็ลอยตามมาอย่างรวดเร็ว นะฮะ ค่ะ
นี่ฮะ บิดแบบสุดแล้วมันยังตามเลย
นี่ฮะสักประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ย
พอขี่หลุดตีนเขาหนองกรวยช้างไปได้

แล้วแสงไฟแสงนั้นก็ค่อยเลือนหายไปนะฮะ
แต่นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนานมาแล้วนะครับ

ความตกใจคืนนั้นก็ไปหาแม่

เพราะว่าแม่เนี่ยเป็นร่างทรงพอดี

แม่ตอบด้วยความมั่นใจเลยตอนนั้นว่า

แต่มันคือแก้วสารพัดนึก
ที่จะปรากฏให้คนเห็นเพราะต้องการเฝ้าสมบัติที่เขาหนองกรวยช้าง
เนื่องจากในสมัยโบราณเนี่ย
มีเรื่องเล่าขานกันว่าที่เขาหนองกล้วยช้าง

ด้านล่างมีทรัพย์สมบัติพวกแก้วแหวนเงินทองมาก

ที่ถ้ำเขาหนองกรวยช้างเนี่ย
เขาเคยเดินไปถึงถ้ำนะ

สมัยบวชเป็นเนรตอนนั้นนะ

มีสมบัติพวกแก้วแหวนเงินทอง

ก็รู้สึกกลัวก็เลยกลับขึ้นมานะฮะ

เฝ้าสมบัติเนี่ยเขายังไม่เคยเจอนะ

มีแก้วแหวนเงินทองอยู่ข้างล่าง

นะครับงูจงอางก็ไม่เจอนะครับ

จะเข้าไปให้ได้แล้วก็ถูกงูฉกตาย

แบบกว้างเลยแต่จะเป็นดวงกลม
จะออกแบบแดงบ้างเขียวบ้าง

แล้วก็นั่งมองอย่างเดียวจนถึงประมาณสัก

ประมาณนี้ไม่ใช่จริงก็นี่เดือนมันตก

นึกในใจนะว่ากระต่ายก็ไม่ลงแล้ว

นึกว่าคือมันลงแล้วมันมีข่าวลูกเล็กอยู่
เขาหากินอยู่เนี่ยมันจะเป็นที่ลางอยู่

พอกลับมาปุ๊บพอเราเลี้ยวแค่นั้นแหละ

เป็นดวงใหญ่เลยสีเขียวแบบแสงไฟ

แม่เขาก็ค่อนข้างเขามีองค์แล้วก็มีร่างทรงเนี่ย

ดวงไฟหรืออะไรไม่รู้มันไล่ขับมา

เพราะว่าเขาเคยเป็นเด็กเขาเลี้ยงวัวอยู่ที่เขาลูกนี้

เขาก็เลยบอกนะเขามาให้โชคอะไรประมาณนี้

ผู้ใหญ่ก็เลยไปดูหมอพอดีเขามีร่างทรง

นี่คือเรื่องแสงไฟประหลาดที่

บอกกระสือหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
แต่ว่าตาก็เคยเจออยู่เหมือนกันเห็นแสงไฟ

แต่มันคือ ดวงแก้วสารพัดนึก ที่จะเฝ้าสมบกสมบัติอยู่
เราก็เลยลองถามพระในพื้นที่หน่อยนะได้คุยกับพระประหลัดทงชัยสุชาโตนะฮะ
ท่านเจ้าวาดวัดชัดใหญ่บอกว่าจำวัดที่นี่มาเนี่ยยังไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกนะ
เรื่องผีกระสือเนี่ยท่านเจ้าวาดมองว่าน่าจะเป็นเพียงเรื่องเล่ากันแบบปากต่อปากของชาวบ้านมากกว่า
แล้วแสงไฟที่ชาวบ้านถ่ายกันได้ก็ยังไม่มีใครหาข้อสรุปได้ว่ามันคือแสงไฟอะไร
จะเป็นกระสือไฟรถไฟส่องกบ คือเป็นอะไรก็ยังไม่รู้
แต่ว่าท่านเจ้าอาวาส บอกว่าส่วนตัวเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนเก่าคนแก่ ว่ามีผีกระสือในพื้นที่
แต่ผีกระสือเนี่ยปกติมันจะกลัวคนนะ มันจะไม่กล้าออกมาให้ใครเห็นง่ายหรอก
คือถ้าจะมีในพื้นที่จริงเนี่ยมันจะกล้าออกมาเหรอ
ที่ได้ยินที่ชาวบ้านเขาพูดเนี่ยคือมันออกไปย้ำตรงนั้นบ่อยที่เดียวที่เดียวเนี่ยไปจุดจุดนั้นเนี่ย
ชาวบ้านก็ไปดักรออยู่จุดนั้น
แต่ที่คนแก่ๆให้ฟังถ้ามันเจอคนเนี่ยมันจะหนีแล้วมันจะกลัวคน
พอรู้ว่าคนไปดักเนี่ยมันจะไม่ไม่มาให้ให้นั่นเพราะมันจะกลัว

ถ้าส่วนตัวนะไม่น่าจะ
เพราะคือพวกนี้มันจะไปกับความเจริญหมด

แต่สมัยนี้ไม่ดูไม่น่าคืออย่าง
เราจะพิสูจน์ดูให้รู้ว่ามันแน่เลยคือมันต้องต้องให้เห็นจัด
นี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกว่าก็ปากต่อปาก ค่ะ
กว่าจะพิสูจน์กันได้เห็นแบบจะนั่นแหละมันถึงจะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเรากับชาวบ้าน
ก็เลยเออลองหาวิธีพิสูจน์กันดีกว่า
ก็ลองกะระยะกันดูว่าที่เขาเห็นเขาเห็นกันเนี่ยมันเห็นจุดไหน
แล้วแสงที่พบเนี่ยมันน่าจะห่างจากจุดที่เขาเห็นกันแล้วก็อยู่ข้างบนแล้วลอยเห็นเนี่ย
ไกลมากน้อยขนาดไหน ก็เลยกะกันว่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วมองขึ้นไปข้างบนเนี่ย
สักประมาณห้าร้อยเมตรได้ จากภาพที่เขาถ่ายแล้วเขาเจอกันนะครับ
ก็เอาจักรยานยนต์มาเอาไปจอดแล้วติดเครื่องเอาไว้นะครับให้ได้ระยะ
ประมาณสักห้าร้อยเมตรอย่างที่ความสูงที่เขาเจอเขาเห็นกันแล้วก็ถ่ายภาพ
มันจะได้ออกมาลักษณะเป็นแสงไฟนะฮะ ท่านดูนะฮะในกรอบที่เป็นแสงไฟจากรถจักรยานยนต์ ค่ะ
กับภาพที่ชาวบ้านถ่ายได้ แล้วบอกว่าเป็นดวงไฟปริศนาจะเป็นกระสือหรืออะไรก็แล้วแต่
มันก็จะสีต่างกันหน่อย เห็นไหม มันจะกลมเหมือนกันซะทีเดียวก็ยังไม่ใช่นะครับ
แต่อีกภาพนึงเนี่ยที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยมันออกส้มมากกว่าด้วยแล้วก็กลมกว่าด้วย
อันนี้จากรถจักรยานยนต์มันจะไม่กลมบล็อก มันจะออก สีลักษณะแบบนี้ขาวเหลือง
แต่ถ้าภาพของชาวบ้านที่ถ่ายได้มันออกแดงส้มแล้วกลมกว่า
ชาวบ้านบอกว่าแสงจากรถจักรยานยนต์กับแสงประหลาดที่ถ่ายกันได้เนี่ยมันแตกต่างกัน
มันแตกต่างกันอย่างชัดเจน ส่วนคืนนี้เป็นคืนวันโกนนะครับพรุ่งนี้วันพระใหญ่
ชาวบ้านไม่ออกพิสูจน์นะฮะไม่ใช่อะไรหรอกฮะท่านผู้ราชการจังหวัดราชบุรีสั่งกำชับมาด้วย
บอกตำรวจในท้องที่มาเลยอะบอกอย่าออกมานะ
คือต่อให้จะบอกว่าออกมาแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนสี่ทุ่มก็ไม่ได้เพราะเป็นการรวมกลุ่มกัน
มันจะเข้าข่ายการมั่วสุมชุมนุม มันจะนำมาสู่การแพร่ระบาดของโรคนะฮะ ผิดพรกฉุกเฉิน
โดยท่านผู้ราชการจังหวัดราชบุรีวันนี้ให้ตำรวจสพจอมบึงนะฮะลงพื้นที่ไปตรวจสอบไม่ให้ชาวบ้านมาชุมนุมมาสังเกตดวงไฟ
ตำรวจสพจอมบึงวันนี้เนี่ยระดมกำลังสามสิบนายนะฮะ มาอยู่ในพื้นที่จุดที่เขาเจอแสงไฟกัน
โดยฝากบอกว่าไม่เป็นไรชาวบ้านออกมาไม่ได้ ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยให้เนี่ย เดี๋ยวถ้าเจอดวงไฟประหลาดขึ้นมาเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ จริงเหรอคะตำรวจจะถ่ายให้เหรอคะ
ตำรวจบอกถ้าเจอนะถ้าเจอเพราะเขาบอกจะออกคืนวันโกนวันพระวันนี้วันโกนเนี่ยพรุ่งนี้วันพระใหญ่
แต่ว่าเขาไม่ให้ชาวบ้านออกมาไง เจ้าหน้าที่เขาต้องดูแลความเรียบร้อยถ้าเจอเดี๋ยวถ่ายเก็บเอาไว้ให้ ถ้าเจอ อันนี้ที่ราชบุรี ครับ ค่ะ หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าดูข่าวนี้มาหลายวันแล้ว อยากจะร่วมท้าพิสูจน์ ทั้งที่ชัยภูมิทั้งที่ราชบุรีหมอปลามือ ครับ เหรอฮะ

พลาดไปแล้ว มันดีดออกมาจากนิ้วคุณมันมาจากก้อนหิน
เทพไม่ได้ศึกษาเทคโนโลยีเลย
เคสเนี้ยทำให้เทพอะพลาด
ที่ชัยภูมิที่ผีมเข้าเด็ก แล้วไอ้พ่อปู่อะไรน่ะ
ที่มาเข้าเด็กไปอยู่สารพระภูมิเก่าๆที่เอามาชาวบ้านทิ้ง
ผมดูแล้วผมสมเพศสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทนนะ
แทนที่จะไปอยู่คอนโด กลับมาอยู่ในสารภูมิรกร้างที่ชาวบ้านเขาไม่เอา
ผีบอกว่านี่แหละถึงเวลาที่ต้องมาทำบุญทำกุศล ครับ
ผมว่ามันไม่ใช่แล้วสำหรับผมนะ
เพื่อจะได้เงินตักบาทตักเงิน ตักบาทตักกระตังเนี่ยมันก็ลำบากอยู่แล้ว
เวลาพ่อปู่มาลงร่างอยาก มาเบียดเบียนชาวบ้านจะชัดน่ะ

ค่ะหมอปลาบอกว่าน่าจะเป็นฝีมือมนุษย์
ก็ตามหลักวิทยาศาสตร์มันก็คงเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก
ฝีมือมนุษย์นี่แหละแต่ว่าฝีมือแบบไหนอะไรยังไงเท่านั้น อื
มันอยู่ที่ว่าจะไปเจอหรือจะพิสูจน์ได้ยังไงแค่นั้นเองใช่ไหม
ว่ามันจะเกิดจากเรื่องของทางเทคนิคการทำงาน

หรือตั้งใจจะหาอะไรส่องขึ้นไปให้มันดูเหมือนดวงไฟ
แต่ถ้าหากันไม่เจอจริงมันก็ยังเป็นปริศนาต่อไป ค่ะ
เอาเป็นว่าเราเกาะติดให้วันนี้ณเท่าตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ